คุณผู้ชมคะพาไปดูอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะ
เป็นนาทีชีวิตที่รถจักรยานยนต์เสียหลักแล้วก็ล้มลงค่ะ
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถกระบะบรรทุกสินค้าเนี่ยขับมาพอดิบพอดีเลย
ทีนี้เบรกไม่ทันไปทับร่างของคนขี่รถจักรยานยนต์เข้า
ร่างของคนขี่ลงไปอยู่ใต้ล้อรถใต้ท้องรถเนี่ยนะคะ
ล้อรถเนี่ยบดไปกับพื้นถนนเนี่ยไกลร่วมสิบเมตรเลยทีเดียวค่ะ
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะ
อยู่บริเวณตรงหน้าด่านตรวจความมั่นคงแห่งที่หนึ่ง
ถนนเพชรเกษมขาเข้าตัวเมืองหาดใหญ่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่
ซึ่งถนนเนี่ยเป็นเนินลูกระนาดนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจทหารและอาสาสมัครประจำด่านตรวจ เนี่ยค่ะ
พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือเพื่อที่จะนำร่างชายที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
ออกมาจากใต้ท้องของรถกระบะซึ่งเขาอยู่ในสภาพสลบอะค่ะ
หมดสติอยู่ใต้ท้องรถ เจอเจ้าหน้าที่พยายามช่วยกันนะคุณสุภัสรา
ช่วยกันยกรถขึ้นมาแล้วก็นำร่างออกมาค่ะ
นี่ตอนนี้คือเขายังออกมาไม่ได้เพราะยังติดอยู่ใต้รถนะ
ใช่ค่ะสลบอยู่ตรงนั้นแต่ว่าสุดท้ายนำร่างออกมาไม่สำเร็จนะคะ
จึงมีการประสานหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสามัคคีหาดใหญ่พร้อมอุปกรณ์เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้แม่แรงยกรถกระบะขึ้นมาแล้วก็ดึงร่างคนเจ็บออกมา
อยู่ในสภาพที่อาการสาหัสไม่รู้สึกตัวมีแผลถลอกตามร่างกายนะคะ
แล้วก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่ทันทีทราบชื่อในเวลาต่อมาคือ
นายวัชรการเชิดชัยธรรมรงกุลอายุสามสิบเอ็ดปี
สอบถามตำรวจที่อยู่ประจำด่านบอกว่าตอนเกิดเหตุ
รถจักรยานยนต์ขับผ่านด่านตรวจซึ่งถนนตรงนั้นเป็นเนินลูกระนาดค่ะ
ก็เลยทำให้รถเนี่ยเสียหลักล้มลงไปจังหวะนั้นรถกระบะตามหลังมา
เบรกไม่ทันทับร่างมุดเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถนะคะ
ตำรวจเนี่ยยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใครต้องรอให้คนขี่รถจักรยานยนต์อาการดีขึ้นก่อน
เพราะตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลสาหัสอยู่และจะมีการเรียกตัวมาให้ปากคำ
พร้อมกับคนขับรถกระบะด้วยมาสอบถามถึงสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ